สำหรับนักท่องเที่ยวสองคนมาเช่าห้องสองวัน
แต่สภาพห้องเนี่ยเหมือนอยู่สองปี มันจะเละมันจะเลอะ มันโอ้โหมันเละมาก
มันจะเทอะอะไรกันได้ขนาดนี้คุณผู้ชมคะเป็นเจ้าของแมนชั่นที่ภูเก็ตค่ะ
ที่เขามาระบายผ่านโซเชียลนะคะ เนี่ยคุณผู้ชมดูสภาพ
นี่คือห้องพักในแมนชั่นแบบรายวันที่อยู่ใกล้กับสนามบินภูเก็ต
มีแต่ขยะทั้งนั้นค่ะไล่ตั้งแต่หน้าประตูใต้เตียงนอนข้างเตียงนอน
ในห้องน้ำหน้าประตูระเบียงหลังห้องนอน
มีทุกที่ค่ะแล้วกลิ่นก็เหม็นคละคลุ้งไปทั่วห้องเลย
ของแมนชั่นเนี่ยเขาบอกว่าต้องให้แม่บ้านเร่งทำความสะอาด
ต้องฉีดยาดับกลิ่นหลายต่อหลายรอบ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังนักท่องเที่ยวสองสามีภรรยา

แม่บ้านแทบหงายหลังล้มตึงอะค่ะ
ช็อกทำอะไรไม่ถูกเลยว่าอะไรมันจะเลอะเทอะขนาดนี้ ตอนนี้
เจ้าของภาพนี้เนี่ยเจ้าของแมนชั่นเขาก็ไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กนะคะ
ใช้ชื่อว่าต้นมิวสิกภูเก็ต
ก็มีคนเข้าไปแสดงความเห็นแล้วก็แชร์เยอะเลยทีเดียว
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามเจ้าของแมนชั่น
ก็เล่าเหตุการณ์ตามที่ปรากฏในคลิปค่ะ
บอกว่าตอนเข้าพักเนี่ยนะนักท่องเที่ยวชายเขาถามหาร้านอาหารซีฟู้ด
ก็เลยคิดว่าคืนวันที่สี่เนี่ย
ได้นำรถไปขนถุงขยะที่เที่ยวเก็บตามร้านค้าร้านอาหารเข้ามาในห้องพัก

นอกจากนี้พบว่าทั้งสองคนค่ะ
ไม่ได้มีการใช้น้ำหรืออาบน้ำเลยตลอดสองวันที่พัก
สาเหตุก็เลยคิดว่าอาจจะมีปัญหาทางจิตหรือเปล่า
ก็ไม่ได้คิดจะประจานให้เกิดความเสียหายใด
ไม่ได้ติดใจเอาความเพราะว่าไม่มีทรัพย์สินเสียหาย
สองวันอะไรจะทำกันได้ขนาดนี้

ใครจะปล่อยให้เช่าดูคนเช่าดีนะคุณผู้ชม

เขาต้องขึ้นไปดูความเรียบร้อยก่อน